ปราจีนบุรีตีกันในโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ
คราวนี้เป็นวัยรุ่นตีหัวกู้ภัย
ซึ่งกู้ภัยเอาเพื่อนของตัวเองมาส่งที่โรงพยาบาลรักษาตัว
คือตัวเองไปมีเรื่องเขม่นกับอีกกลุ่มนึงเพื่อนบาดเจ็บสี่คน
กู้ภัยอุตส่าห์เอาเพื่อนมาส่งโรงพยาบาลให้
เข้าใจว่ากู้ภัยจะมาหาเรื่องไปตีหัวเขาอีก
คราวนี้ค่ะกลายเป็นศึกระหว่างวัยรุ่นกับกู้ภัยไปเลย
คือมีกลุ่มวัยรุ่นเล่นน้ำสงกรานอยู่ที่ถนนเขต
เขตเทศบาลอำเภอกบินบุรีนะคะปราจินบุรี
ใช้เครื่องเปิดเสียงเปิดเพลงแข่งกัน
ดื่มเหล้าเต้นร้องรำทำเพลงสนุกสนาน
พอดึกแล้วเนี่ยสามทุ่มกว่าตำรวจก็เออมันก็ดึกมืดค่ำแล้ว
ก็บอกให้เลิกแยกย้ายกันไปได้แล้วแล้วก็ปิดเครื่องเสียง
วัยรุ่นบางคนอารมณ์มันยังค้างอยู่ไม่พอใจค่ะ

เร่งเครื่องยนต์ใส่แล้วก็ขับรถกระบะที่เร่งเครื่อง

เองเร่งเครื่องมาไม่ได้สนใจเพื่อนข้างหลังเลย
เหยียบตัวออกปุ๊บเพื่อนร่วงหลังกระบะปั๊บ

นี่เจ็บแบบแขนหักขาหักกันเลยนะ

เอ้าเขาเอาเพื่อนมาส่งให้ทำไมตัวเองไม่เอาเพื่อนมาล่ะครับ

พาเพื่อนมาส่งโรงพยาบาลให้ด่าเขาอีกว่าทำไมมาช้า
แล้วทำไมไม่เอาคนเจ็บใส่รถไปเลยทีเดียว

เสร็จปุ๊บพอมาถึงโรงพยาบาลก็เลยโต้เถียงกัน

ตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุเลยนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้กำกับกบินบุรีบอกว่า
นำกลุ่มวัยรุ่นสามคนไปที่สพกบินแล้ว
หลังจากที่สามคนนี้
กำลังถูกทำร้ายอยู่นะคะ
จริงกู้ภัยอะพอโดนต่อยเข้าไปปุ๊บก็เรียกเพื่อนมาล้อมแล้วอะแล้วก็
มีการรุมประชาธรรมกันกับกลุ่มวัยรุ่นขึ้นก็วุ่นวายกันไป
ตรวจสารเสพติดพบว่าหนึ่งในสามซึ่งก็คือนายุทธนาพรมวันมี
สารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งอยู่กับตัวนะคะก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งแล้วก็ร่วมกันกับผู้ที่หลบหนีก็คือในเบิ้ม
ส่งเสียงอื้ออึงในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนอีกสองคนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นก็เลยปล่อยตัวไปค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมกบินบุรีที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เหตุทะเลาะในโรงพยาบาลเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจผิด คือกลุ่มวัยรุ่นนะตามไปโรงพยาบาลเพื่อไปดูเพื่อนที่บาดเจ็บ
แล้วก็เจอกู้ภัยหลายคนเข้าใจว่ากู้ภัยจะมาหาเรื่องเอ้า ไม่รู้เข้าใจอีท่าไหนเขาพาเพื่อนมาส่งโรงพยาบาล
ก็เลยตีกันต่อยกันบานปลายจนตำรวจต้องมาระงับเหตุแล้วก็กลายเป็นเหตุตะลุมบอลแบบนี้แหละค่ะ